ไปดูหนุ่มเฟี้ยวคนนึงเขาอยากเฟี้ยวมาก
เขาขี่รถไปปาดคนอื่นแล้วก็ชูนิ้วกลางใส่
ขึ้นไปยืนบนเบาะรถจักรยานยนต์โชว์เฟี้ยวโชว์กลาง

โอ้โหโชว์สกิลเสี่ยงตายแบบไม่เข้าท่านะ
ลุกขึ้นยืนบนเบาะรถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่กลางถนนนะฮะ
เจ้าของคลิปเขาก็ชะลอรถแล้วก็เบี่ยงหลบเพราะว่ากลัวจะไปชนเข้าแหละนะครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังผู้โพสต์ก็คือนางสาวเจนจิมราสุพรรณก็บอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักหกโมงเช้านะฮะบนถนนท่าแพคูเมืองด้านนอกนะครับ
ก็เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับกำลังขับรถไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนก็ไปเจอกับผู้ชายคนนี้แหละครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาบีดแร่ใส่ก่อนจะเร่งเครื่องขึ้นไปปาดหน้าแล้วก็ขวางทางไม่ยอมให้แซง
แล้วก็แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมด้วยการชูนิ้วกลางใส่นะฮะแล้วก็ทั้งที่เขาไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนนะ
ในภาพนี้ก็ชัดขนาดนี้แน่นอนไม่รอดตำรวจเชียงใหม่ทำงานเร็วครับตามจับได้เลยครับเมื่อวาน
ก็คือนายอ่องเมืองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมารับสารภาพ
เสียงอ่อยว่าผมเองครับ ผมเองครับเป็นคนในคลิป

รถของผู้หญิงคนนั้นเข้ามาขับขวางทางครับ
ก็เลยโชว์ให้รู้เลยว่าตัวเขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เก่งแค่ไหนครับ
มันตอบโจทย์กันยังไงเหรอโมโหที่เขาขับขวางทางเลยต้องอยากให้รู้ว่าขี่มอเตอร์ไซค์เก่ง
ถนนก็กว้างนะก็ยังทำแบบนี้อีก
ตำรวจก็เลยอบรมไปครับให้ในอ่องเมืองรู้ว่าทำแบบนี้มันไม่เรียกว่าเก่งนะ

ตามกฎหมายก็ขับรถประมาทหวาดเสียวโดนจับไปและที่สำคัญไม่สวมหมวกกันน็อก
รถก็มีอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบกระจกมองข้างก็ไม่มี
ก็เลยดำเนินคดีไปปรับสูงสุดเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ปล่อยตัวกลับไปนะครับ